สามารถรับชมได้ทุกวัย สอนคนปกติกี่วันถึง
เขาจะเป็น ถ้าคนปกติก็หนึ่งวันครับ แล้วอย่างสมชายสอนอยู่กี่วัน เป็นปีแล้วครับ
เขาจะจำได้ สอนมากี่ปีเรื่องหุงข้าว นานแล้วจ้ะ สิบสองขวบ ตั้งแต่กี่ขวบ สอนหุงข้าวตั้งแต่อายุสิบสองปีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว

งูเขียวหางไหม้ โอ้โห
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

กับรายการที่เป็นขวัญใจ

เป็นเครื่องกรอบกู้ใจ
ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ

กับชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ทุกวันนี้
เพราะเราคือรายการร้องได้

ทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับว่าเขาดีจริงเขาช่วยจริง
เขาเห็นใจเขากลับมาเหลวแลคนรากยากคนที่มีรายได้น้อยจริง
จริงค่ะตรงนี้เป็นที่พึ่งพิงได้ค่ะ
แต่ก่อนจะมาต้องฝึกร้องเพลงมาให้ได้เยอะนะคะ
เยอะในที่นี้ไม่ต้องร้องได้ถึงร้อยเพลงหมื่นเพลงแสนเพลง
ร้องสิบเพลงก็รับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท

ครั้งที่แล้วเราอยู่กับครอบครัวนี้ค่ะ
ครอบครัวของผู้ที่เป็นอบตมาถึงแปดสมัย
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาถึงแปดสมัยที่เป็นได้เนี่ยไม่ได้เพราะรวยนะคะ
เพราะเป็นคนดีและชาวบ้านเห็นว่าไม่มีจะกินแล้วนะ
ก็เลยเลือกให้เป็นอบตเพื่อจะได้เงินเดือน
แล้วพอมาเป็นก็ตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างดีอย่างซื่อสัตว์
ทุกวันนี้เกษียณแล้วตัวเองก็ยังจนเหมือนเดิม
ไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเลย ใช่ฮะ
ก็ไปทบทวนภาพชีวิตของเขากันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
ผมนายมงคลช่างหนอง อายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
อยู่ครอบครัวสามคนครับอยู่กับภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุหลังหัก
แล้วก็ลูกชายสมองไม่ดี ผมก็พิการขาครับ
ที่ผมพิการขาเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล้ม
พอโดนตัดกระดูกออกนี่สามเซนครับ
ก็เลยมาเป็นพิการมาตรงนี้ จะทำงานหนักไม่ได้เนี่ย
ความจำไม่ค่อยดีครับมาเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้
ตอนนี้ก็อายุสามสิบสี่ปีแล้วอาการเขาคือจำไม่ค่อยได้นะครับ
หลงหลงลืมลืมไป ในนาลืมหลังนะครับ
บางทีเปิดน้ำไว้ลืมปิดนะครับก็น้ำก็ไหลอยู่ เต็มห้อง
ไม่มีน้ำก็กลัวจะเกิดอันตราย
ดังนั้นผมก็จึงเป็นห่วงในส่วนนี้ครับ
ตอนเกิดอุบัติเหตุไม่มีเงินที่จะรักษา
ผมก็เลยขายที่ที่ดินห้าไร่ขายห้าหมื่น
แล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อ

เหลือนั่นก็เอาเงินส่วนนี้ไว้
เวลาไปหาหมอแล้วก็จุนเจือในครอบครัวครับ
หมดเงินส่วนนี้แล้วผมก็ไม่มีที่ดินทำกิน
ผมก็เลยนำครอบครัวไปทำงานก่อสร้าง
ที่ชนบุรีทำอยู่ห้าปีร่างกายก็ไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่ามันเป็นพิการขากับปวดขามาก

ปีสี่สามเปิดรับสมัครอบตเลยชาวบ้าน
เห็นผมเป็นคนพิการก็มีความสามารถที่จะพัฒนาในหมู่บ้านได้ตรงนี้
เขาก็เลยให้ผมสมัครเป็นอบต.
ผมก็ได้เป็นอบตมาแปดปีครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่หมดวาระชาวบ้านก็เลยให้สมัครเป็นผู้ใหญ่
ผมก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่มาอีกแปดปีครับ
เกษียณผู้ใหญ่ผมก็ไม่มีเงินที่จะจุนเจือครอบครัวตรงนี้
ฉันทำทองม้วนขายทำเสร็จ
ให้ลงไปขายให้ในหมู่บ้าน
ได้ก็ในวันรวมกว่าบาท

ก็กลายเป็นโรคความดัน

มีงานตามหมู่บ้านเขาจ้างให้ไปช่วย
ถากรุ่นมันถากยามันหรือว่าตัดอ้อยอย่างนี้

เดือนหนึ่งก็อาจจะมีอยู่สี่ห้าวัน

ผมก็เลยหันมาเพาะเห็ดปลูกเห็ดโคนขายครับ
ผมมีเงินเก้าพันบาทเป็นก้อนสุดท้ายครับ
ผมลงทุนเต็มที่คือเอามาทำโรงเห็ด
ถ้าไม่สำเร็จถือว่าครอบครัวผมจะหมดตัวไปตรงนี้
เริ่มทำฟาร์มเห็ดมาได้สองเดือนครับ

ค่าใช้จ่ายก็ได้อยู่สาม
พัน แต่มันก็ไม่พอที่ว่าจะ

หลายๆปีไปนี่เขาก็คงจะทำได้บ้างอย่างนี้นะครับ

ไม่มีชีวิตอยู่เขาก็จะได้ทำเลี้ยงตนเองได้ครับ
ถึงครอบครัวผมไม่มีคนผสมประกอบ
แต่ก็เราสามคนก็พร้อมที่จะสู้ต่อไป
หน้าตาก็บอกเลยนะครับว่าเป็นคนดี
เป็นคนซื่อนะฮะบุคลิกแบบนี้นะครับ
พ่อผู้อยากมีโรงเห็ดเพื่อเป็นมรดกสุดท้ายเพื่อลูกครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ประเทืองนะครับแล้วก็ลูกชายคุณสมชาย
ค่ะนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เมื่อสมัยเด็กคุณสมชายนี่
มีอาการชักตัวเหลืองแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทัน
ด้วยบ้านอยู่ไกลและต้องปั่นจักรยาน
ในทางเกวียนนะถูลูกถูกกังกันไปไปไม่ทัน
กว่ากิโล ใช้เวลานานไป ใช่ก็เลย โตมาอย่างช้า
ทุกวันนี้คุณลุงสอนอะไรลูกชายบ้างฮะ
ครับสอนให้ช่วยทำโรงเฮ็ดครับ
เพราะว่าเป็นห่วงสมชายแหละเนาะ
ก็มีโรงเฮ็ดทำโรงเฮ็ดครับ
คนปกติกี่วันถึงเขาจะเป็น
คนปกติก็หนึ่งวันครับ
วันสามารถผลิตเห็ดโคนน้อย

แล้วอย่างสมชายสอนอยู่กี่วัน
เป็นปีแล้วครับ กว่าเขาจะจำได้
ปีเนี่ยทำได้ทุกขั้นตอนครบหรือยัง

ได้แล้วตอนนี้ไม่ต้องสั่งแล้วก็คือให้ทำได้แล้ว

ทำได้ครบถ้านานเราก็ลืม
ถ้าไม่มีคนสั่งปล่อยให้ทำเองทำได้ไหมคะ

ทีนี้รายได้ต่อเดือนของครอบครัว

ภรรยาผมขายตรงม่วนก็มารวมกัน
ผมขายเห็ดด้วยก็ได้อยู่สี่พันบาทครับ

เห็ดนี่กำไรหักต้นทุนและกำไรสองพัน

ทีก็มีพิเศษว่าลูกชายไปตัดอ้อยอย่างนี้ครับ
ก็ได้มาเพิ่มเติมครับ
ก็จะเป็น สี่พัน กว่าบาทต่อเดือน

ก็รับไปแล้วเขาก็สอนว่าเออตัดอ้อยอย่างนี้อย่างนี้นะ

เงินที่ลูกชายฮะสมชายเขาหาได้นี่

มาไปทำงานกับห่อเขาให้เขาอีก

งั้นเดี๋ยวแม่แก่แล้วก็ทำไม่ไหว

คือเวลาจะบอกให้หุงข้าวนี่ต้องบอกยังไง
บอกว่าใส่ข้าวแก้วนึงอะไรกันนี่
ก็ทำให้ทำปรับน้ำกับมือนี่

หรือว่าแค่บอกว่าสมชายไปหุงข้าว

ช่วงใหม่ๆก็บอกทุกครั้งแต่ตอนนี้ปล่อยได้แล้วจ้ะ

สมชายซักผ้าทำยังไงมั่งสมชาย
อันนี้แล้วก็ซักแล้วก็แป้งถู

ถ้าเกิดปล่อยอยู่คนเดียวนี่ อยู่ได้ไหมคุณแม่เคยปล่อยให้อยู่คนเดียวไหมคะ
ไปโรงเรียนเขาเขาก็ได้เรียนหนังสือเหมือนกันแต่เขาก็ไปแบบนั้นเลย อ๋อแม่ให้เขาไปเรียนหนังสือนี่เรียนจบอะไรคะ ปหก บ้านกับโรงเรียนไกลกันไหม แล้วไปโรงเรียนยังไง ปหกจ้ะ จ้ะ สามกิโลจ้ะ แม่ปั่นจักรยานไป ไปกลับแม่ตอนเย็นแม่ก็ไปรับตอนเช้า
กิโลทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ป
หนึ่งถึงปหกก็ทำอะไรได้บ้างไปเรียนมา
ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าครูเขาก็ไม่เข้มงวด

ค่าใช้จ่ายล่ะคะรายได้สี่พัน
ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกสามคน

ค่าน้ำค่าไฟค่ามอเตอร์ไซค์จ่าย
แล้วมีอะไรบ้างไหนลุงเล่าให้หนูฟังหน่อย
ครบถ้วนแล้วครับเป็นก็คงจะ

พอจะจ่ายหรือว่าขาดอยู่หรือว่าเหลือหน่อย

ก็เหลือสองร้อยสามร้อยอย่างนี้
เป็นทุนไว้ซื้อของอีกอย่างนี้

ครับ แล้วก็ออมมายังไงวะ
คืออยู่แบบพอเพียงเลยล่ะครับครอบครัวผมนี่
มันพอเพียงก็ดีอะสิมันพอไหมเนี่ย
มันไม่พอหรอกแต่ว่าก็ต้องใช้มันพอตรงนี้ อื

ก็ถึงแม้ว่ามันจะขายไม่ได้
แต่จริงก็คิดในทางที่ดีก็ยังมีกิน
ยังมีเห็ดกิน ก็ยังก็ยังเลี้ยงชีพได้ยังเอามากินได้ เนาะ ครับผม ครับ
ก็มีปัญหาก็คือ ตอนนี้อยาก
จะขยายให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันมีกำไรมากขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้น

หนูเลยอยากให้ลุงได้ตังค์กลับไปเยอะจริง เลยนะ
ก็อยากได้ เพราะว่าจะได้ไปขยายโรงเห็ดตรงนี้ครับ จ้ะ
อยากได้ทุนนี่หกหมื่นบาทที่บอกไว้ครั้งที่แล้ว
หมื่นเนี่ยร้องไม่เยอะหรอกในรายการของเรา

เพลงค่ะแล้วก็มีตัวช่วยอีก

ทำสมาธิให้ดีตื่นเต้นไหมเนี่ย

ก่อนจะร้องกำลังใจเนี่ยสำคัญ

อวยพรสามีสักนิดนึงค่ะ
ขอให้ทำให้ได้
ทำใส่ที่เท่าทำได้แต่ขอสู้สู้

แค่นั้นเองเหรอได้อีกใหญ่ได้อีกไหมได้อีกไหม
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ลุง
คน ฟังไปแล้วค่ะอินโทรค่ะเป็นยังไงคะคุ้นหูไหมคะ

พอจะนึกออกไหมครับว่ามันมันคือเพลงอะไร

ครับแต่กว่าจะจำเนื้อไม่ได้ครบ มันไม่ค่อยได้ฟังบ่อยครับ

คือเพลงนี้มันเก่ามาก

ต้องตัดสินใจผมบอกเลยว่าต้องใช้ตัวช่วย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ใช้ครับ ใช้ไปเลยค่ะ อ่า

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ
คุณมงคลเลือกแผ่นไหนครับ

มาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่หกนะครับก็คือ
อ

หนูจะให้ลุงนะลงไปกอดเมียกอดลูก
คุยอะไรกันสักนิดนึงก่อนขึ้นมาร้องนะ
เพื่อเป็นเรียกขวัญและกำลังใจนะจ๊ะ

ไม่ดีด้วยนะอ้าว กอดกันนะลุงนะเอาตังค์ไปให้ได้นะลุง เป็นอบตก็เป็นด้วยความ
ซื่อสัตว์นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นด้วยความซื่อสัตย์ชาวบ้าน
เลือกมาเพราะว่าเห็นว่าเป็นคนดีจริง ขอให้ผ่าน

สู้ค่ะ ขอบคุณครับ

มา ยาโมจาลูกมาให้ยาช่วยหน่อย
พบความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีลอย
หัวใจเงาง้อย กลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มาหายาโม ร้องให้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่
รักหลานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำ
ชีวิต

ปวดร้าว
จาก อีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่สาวสวนกาแฟทำฟา
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักลมเพราะหนุ่มสวนยาง
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อใกล้สว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อต่าง
คนรักเหมือนห่าง กลับมารักษาแผล ใจ ถ่ายรูปกับคุณ

นุ่ม งูอย่าจับนะ ห้ามจับ
มันกัดเอา คะ จิกทีหนึ่งเลย งูจิกที

งูเขียวหางไหม้ โอ้โห